ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อมีหนุ่มใหญ่วัยห้าสิบสามปี
เป็นอดีตตำรวจด้วยชอบพูดจาแทะโลมคนอื่น
แล้วก็บานปลายถึงขั้นไปแทะลมแม่ของเพื่อน ซึ่งเป็นผู้สูงวัยอายุถึง แปดสิบสี่ ปีนะคะ
ทำให้เพื่อนอดรนทนไม่ไหวค่ะใช้ค้อนทุบหัวเพื่อนจนตายค่ะ
ที่ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
บ้านพักในตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
กลายเป็นสุสานฝังร่างนายสัจปัญญามาศเลิง
หรือจ่าสอนอดีตตำรวจเก่าวัย ห้าสิบ
เป็นศพถูกค้อนทุบหัวเลือดปนสมองไหลนอนตายคาแคร่หน้าบ้าน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายสังสังกาดทับทิมใสเพื่อนคนตาย
ยืนรอมอบตัวอยู่ให้การว่าที่ต้องฆ่าเพราะเพื่อนปากเปราะ
ตนไปรู้มาจากชาวบ้านว่าจ่าสอนเที่ยวไปพูดอยากมีเพศสัมพันธ์กับแม่ของตน
ซึ่งแม่ก็แก่ชะลาอายุป่าเข้าไปแปดสิบสี่ทำไมเที่ยวไปพูดแบบนี้
ทำให้ตนโมโหที่กล้ามาล่วงเกินบุพการีปากคอแบบนี้จึงต้องเจอดี
วันเกิดเหตุวางแผนชวนผู้ตายมากินเหล้าเค้นหาความจริง
พอเมาได้ที่จ่าสอนยอมรับเป็นเรื่องจริงจึงตบหน้าสั่งสอนก่อนหยิบค้อนทุบหัวจนแน่นิ่ง
สายสมรเนธสงครามวัย สี่สิบแปด ปีน้องสาวจ่าสอน
บอกพี่ชายลาออกจากตำรวจหลังประสบอุบัติเหตุเมื่อสองปีก่อน
ต้องผ่าตัดสมองทำให้มีอาการหลงหลงลืมลืมจนชาวบ้านมองว่าเป็นคนไม่เต็มบาท
พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยแต่คนส่วนใหญ่ไม่มีใครถือสา
ก็ไม่คิดว่าพี่ชายจะมาถูกฆ่าแบบนี้
เมื่อลูกทำผิดก็ต้องรับผิดขอให้ลูกดูแลตัวเองให้ดี
และขอให้เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเลวร้ายเรื่องสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวตัวเอง
ห่วงที่ถูกควบคุมตัวนายสังเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยืนยันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับจ่าสอน
แต่ที่โมโหที่เขาพูดจานล่วงเกินบุพการี

แต่คนดีเขาไม่ทำกันแบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คดีนี้ชาวบ้านเห็นใจทั้งสองฝ่าย
คนตายป่วยสติไม่ดีหลังเกิดอุบัติเหตุ

ขณะที่อีกฝ่ายก็รักแม่
รับไม่ได้กับคำพูดที่เหยียดหยามบุพการี

ก็จบลงที่ฆ่ากันแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน